เจ้าหน้าที่ปรับปรามยาเสพติดก็สามารถจับกลุ่มสองผู้ต้องสงสัยในขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่
ได้ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลานะครับ
พร้อมกับตรวจพบเงินสดสกุลไทยแล้วก็มาเลเซียอยู่หลายล้านบาท
โดยเจ้าหน้าที่ปรับปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนตรวจด่านตรวจควรมีดนะครับ
อำเภอจนะจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นรถยนต์คันหนึ่ง
โดยมีนายจิตพานุแซ่เฮงคนขับรถรถแล้วก็นางบุหลันทารีสืบที่โดยสารมาด้วย
ภายในรถก็พบเงินสดประมาณ หนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
จากการสอบสวนทราบว่านางบุหลันมีประวัติโอนเงินค่ายาเสพติด
ให้กับนักค้ายาเสพติดในอำเภอสุหายโกลกจังหวัดนราธิวาส
ที่เคยถูกสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
เงินไป ห้า ล้านบาทเมื่อ สาม ปีก่อน
และพบว่ามีนายมามะรุสลันเป็นสามีที่ถูกทางการมาเลเซียจับกลุ่มที่โกตาบารู
พร้อมกับของกลางยาบ้า เจ็ดหมื่น เม็ดเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้ต้องสงสัยไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ที่ห้องพักในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
พบเงินสดเป็นเงินไทย สี่สิบเอ็ด ล้านบาท เงินมาเลเซีย หนึ่งล้านห้าแสนริงกิต
รวมมูลค่าประมาณ ห้าสิบสอง ล้านบาท ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่ สอง ใบ
ที่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้เตียงนอนในห้องพักดังกล่าว โดยขณะนี้ก็อยู่
ระหว่างเจ้าหน้าที่สอบปากคำเพื่อขยายผลถึงความเชื่อมโยงกับ
กระบวนการค้ายาเสพติดต่อไป